กลับมาพบกันกับรายการศึกสุดที่รัก
เรายังอยู่ในช่วงหวานมันฉันคือเธอ
ในช่วงนี้ก็ถึงเวลากับศึกแห่งศักดิ์ศรีของฝ่ายชายกันบ้างล่ะครับ

ก่อนที่เราจะแข่งขันกันในเบรกต่อไปนี้นะ

ต้องคนนี้นายโย่ง

เป็นคู่โรแมนติกของวงการเลยทีเดียวนะฮะ

มีจัดของจัดอะไรพิเศษด้วย

อะไรอย่างเงี้ย วัน วาเลนไทน์ วันเรา โจทย์

น้องฟุกอะ ครับ ลูกคนแรกผมเค

โอ้โห ไม่น่าเชื่อ ตั้งแต่น้อง
ไปทำงานกลับมาตอนนั้นยังมีคาเฟ่อยู่ใช่ไหมคะ ครับ
ตีสองกลับมาเสร็จปุ๊บเนี่ยต้องไปเล่นตรงบางกะปิ
เขาก็ชวนไปบอกแม่ไปไปทำงานด้วยกัน ครับ

พอลูกชายนอนหลับแล้วเราก็ไปกับเขา ไปกับเขา

อ่า เขาก็เอื้อมมือไปหยิบข้างหลังมาให้

องคน แล้วลองคิดดูสิว่าอะไรมันจะเกิดขึ้

เราความดีใจเนอะไม่รู้จะทำยังไง

นี่ ต้องอย่างนี้

น้าชวนเนี่ยเขามีของขวัญชิ้นหนึ่งที่ประทับใจมาก

ก็วันนั้นก็อ่าไปที่ห้าง

คือ สามพันนะคิดดู

ชอบมาก โอ้ฉันยังไม่เคยซื้อให้เมียฉัน
ตั้งสามพัน กระเป๋าสตางค์ เออ เนี่ยจริง กระเป๋าสตางค์นี่จะแพงจะถูกมัน
อยู่ที่ใจ นึก เออใช่
นึกว่ามันอยู่ที่สตังค์ใส่กระเป๋า เอ้า เฮ้ยมันเป็นกฎนะนะพวงข้างในนี่ต้องใส่
น้อยห้าหมื่นนะเขาถือ อ๋อเหรอ โอ้โหใส่

ชมครับ ศึกหวานมันฉันคือเธอ ในรอบนี้ถึงเวลาของฝ่ายชายชอบสั่ง

ที่ต้องมาทำภารกิจแทนฝ่ายหญิงกันบ้าง
และเกมที่ฝ่ายชายต้องทำในวันนี้ก็คือ
เกมรักต้องขูด

จะต้องนั่งอยู่บนกระต่ายขูดมะพร้าว
และแข่งกันขูดให้ได้ปริมาณเนื้อมะพร้าวเยอะที่สุด
ภายในเวลาสามนาที
ฝ่ายชายของคู่ใดมีปริมาณน้ำหนักมากกว่า
จะเป็นฝ่ายชนะและรับหัวใจสะสมไปสามหัวใจ

ให้ได้ปริมาณเยอะๆในถาดนี้นะครับ

ใครมีน้ำหนักมากกว่ากันก็จะชนะนะฮะ

ตอนนี้ก็ถึงเวลาจะต้องมาลุยกันในศึกสุดท้ายแล้ว

และผ่านเข้าสู่ศึกสุดท้ายของเรา

ค่อยๆขุดระวังมือนะครับ

และที่ดูจากท่าทางการจับกะลามะพร้าวแล้ว
เรียกว่าศึกครั้งนี้ระดับเซียนจริงๆครับ

ฝั่งนี้นี่ออกเยอะเลยฮะ

ด้านภรรยาก็คอยส่งกำลังใจกันให้เต็มที่

แต่งานนี้ไม่มีใครยอมใครเลยล่ะครับ

เจ็ดหก ห้าสี่สาม

หยุดเหนื่อยไหมครับ
ไหม ไม่เหนื่อยเลยนะครับ โอ้ไม่เหนื่อยฮะไม่เหนื่อยฮะ ไม่เหนื่อยเลยครับ

นื่อย โอ้โห

นะฮะเอาละครับ

ดูท่าทางของของนโย่งนี่จะเยอะพอสมควรนะครับ

หน้าน้าพวงนะครับได้เท่าไหร่นะฮะ

หนึ่งจุดศูนย์สองกิโล
กรัม ของนายโย่งนะครับ
ขูดไปนะครับตะกี้นี้ได้ หนึ่งจุด ศูนย์สอง ขีดนะครับ
ครับของนายโยงได้เท่ากับปล่อยแล้วนะ
ปล่อย หนึ่งจุดศูนย์หก กิโลกรัมครับ

และในครึ่งแรกนายโย่งก็เฉือนนำไปก่อน
ตอนนี้เป็นงานหนักของทางน้าพวงแล้วล่ะครับ

และนาทีสุดท้ายทั้งสองฝ่ายก็ต่างเร่งมือกันอย่างเต็มที่

ด้านภรรยาก็ส่งแรงเชียร์กันหน่อยแล้ว

แล้วเวลาในศึกนี้ก็หมดลงไปแล้ว
ตอนนี้ต้องมาวัดดูแล้วครับว่า
ใครจะทำน้ำหนักได้มากกว่ากัน

หนึ่งจุดศูนย์สอง กิโลกรัมครับ

ตะกี้ขูดไปอีกหนึ่งนาทีจะได้เท่าไหร่ครับ

หนึ่งจุดหนึ่งสี่ กิโลกรัม

เอาแล้วครับ หนึ่งจุดหนึ่งสี่ ไปเรียบร้อยนะครับ

โหเบลเลอร์เทอร์เลยอะ

หนึ่งจุดสองศูนย์ กิโลกรัม
หนึ่งจุดสองศูนย์หนึ่งจุดเท่าไหร่ตะกี้หนึ่งสี่
ห่างกัน นิดเดียวนิดเดียวห่างกัน ประมาณนิดเดียวเองครับ
เกือบขีดเกือบขีดนะฮะนะฮะ

ดังนั้นนะครับตอนนี้นับพวงเนี่ยนำอยู่สามหัวใจต่อนายโย่งหนึ่งหัวใจนะฮะ
ดังนั้นตะกี้นโย่งชนะไปได้อีกสามหัวใจเป็นสี่ต่อสามหัวใจนโย่งเข้ารอบแจ็คพอต